อีกหนึ่งเรื่องนะคะหลายคนอาจจะยังจำกันได้

เป็นปลาตะภาคครึ่งตัวที่ก่อนหน้านี้ก็มีการประสบอุบัติเหตุแหละ

แต่ว่าเจ้าของเขาก็ยังเอามาอยู่ในตู้เพราะเขายังมีชีวิตอยู่
ไหว้ไปไหว้มามีป้ายติดหน้าตู้บอกว่า
ถึงแม้ผมจะกระดูกหักแต่ว่ากระเพาะอาหารผมยังอยู่นะครับ

แต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ตายแล้วนะคะสำหรับเจ้าบุญครึ่งค่ะ
นี่แหละค่ะหน้าตาของเจ้าบุญครึ่งนะคะ
ปลาที่โลกออนไลน์มีการแชร์คลิปกันมากมายเลยทีเดียว

โดยนายวัชรพันธ์โชธประดิษฐ์ค่ะเจ้าของร้านปองปลาแปลก
อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ซึ่งก็เป็นผู้ที่เลี้ยงดูแลปลาตัวนี้เนี่ย
เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
บอกว่าเจ้าบุญครึ่งปลาตะภาคครึ่งตัว
ที่ได้รับการกระแทกอย่างรุนแรงจนกระดูกหัก
หลังจากที่ยื้อชีวิตอยู่เพียงครึ่งตัวมานานถึงหกเดือนเต็มค่ะ

เมื่อวันที่ สิบหก มกราคมวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง

สาเหตุการตายเนื่องจากติดเชื้อตรงเกล็ดนะคะ

สาเหตุก็มาจากสภาพของน้ำแล้วก็อุณหภูมิค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะทางคุณวัชรพันธ์เจ้าของร้านเนี่ย
ก็จะนำซากของปลาบุญครึ่งไปยังมหาวิทยาลัยมหิดล
ทั้งนี้ก็เพื่อให้อาจารย์ช่วยดองรักษาสภาพปลาบุญครึ่งเอาไว้
แล้วก็จะนำกลับมาตั้งไว้ที่ร้านเหมือนเดิม
เพื่อให้คนทั่วไปได้ชมนะคะ
ก็ถือว่าเป็นปลาที่โอ้โหฮือฮามากอยู่อยู่อย่างนี้มานาน หก เดือนเต็มค่ะพี่หนุ่ย
มีชีวิตนะที่เรา เห็นในภาพมีชีวิตอยู่ ใช่ เอ

เขาเขียนไว้แบบนี้เลยนะครับ ก็ แปลกดี อืม